และตอนนี้นะครับเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
กับเรานะครับบันเทิงไทยรัฐช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ
และแน่นอนครับอย่างที่บอกนะฮะช่วงนี้เราจะไปสดจริง
กับเซเลบที่คนไทยทั้งประเทศนะครับให้ความสนใจอยู่นะครับ
และตอนนี้นะฮะอยู่กับเราแล้วนะครับ น้องกุ๊บกิ๊บและน้องเป่าเปานะฮะ
สวัสดีครับ
บางพีเหรอทำไมชื่อเปาบางพีอะฮะ บ้านอยู่บางพีไงพี่เปิ้ล บ้านอยู่แถวบางพีเกิดแถวบางพี เลย ป้าป้า โอ้โห ยิ้มด้วย อ๋อ บ้านอยู่บางพี
ก็เลยเปาบางพี นี่ลูกพี่เปิ้ลก็ กู๊ดกู๊ดเรียบด่วนเงี้ยเหรอ ใช่ ใช่โอ๊ย เออคุณเรียบด่วนโอ๊ยกินสต รอเบอรี่ อ้ำใหญ่ กูเรียบด่วนเจ๊เปา
เฮ้ยน่ารักมากอยากจะบอกน่ารักมากเลย กุ๊บกิ๊บค่ะน้องเป่าเปาอายุกี่เดือนแล้วคะ ตอนนี้สามเดือนค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดยี่สิบแปดใช่ป่ะ ก็สามเดือนกับอีกห้าวันเพราะนั่นวันที่ยี่สิบสาม สามเดือน ยี่สิบแปดแล้วค่ะ ยังยังกินนม
แม่อยู่ป่ะครับ กินนมแม่ค่ะ นี่กลัวมากเลยว่าเดี๋ยวจะต้องให้

ให้เลยไม่ใช่ คุณกิฟต์ค่ะพัฒนาการของน้อง
เป่าเปล่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่มือใหม่แล้ว

ว่าเขากินนมแม่ตลอดแล้วก็กิน

กำลังฝึกใช่ตอนนี้กำลังฝึกจับนู่นจับ
เขาเป็นเด็กที่รู้เรื่องเนี่ย

เขาจะดูกล้องมองกล้องเป็นคนมองกล้องตลอด
ไม่ ร้องไห้ งอแงเลยอะ แล้วจะเป็นคนมองกล้องเล่นคุยรู้เรื่อง

ท่านผู้ชมฮะขนาด นี้ท่านผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่นะ ฮะ นี่นี่ ค่ะ
ซึ่งหา ดูได้ ยากมากๆนะครับคิด ลูก
เราสดจริงถึงตัวเลยนะครับ กับ ครอบครัวของ น้องกุ๊บกิ๊บนะครับสดถึงเตียง
แล้วก็น้องเป่าเปานะฮะคุณแม่มือใหม่

ก่อนเลยนี่เลี้ยงเองด้วยไม่มีพี่เลี้ยงด้วย
เราก็เป็น แม่มือให่ ม่รับมือไหว ได้ยังไง ใช ค่ะ

กิฟโชคดีคือเป่าเปาเนี่ยเลี้ยงง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยให้นางลงเล่นก่อนนะปล่อยให้นางลงก่อน ร้องร้อง

นี่สดจริงเลี้ยงลูกไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วย
โอ้เปล่า

จริงแล้วอะนางนางเลี้ยงไม่ยากนางเลี้ยงง่าย
ก็เลยแบบไม่ต้องมีพี่เลี้ยงได้ อ่าฮะ
ที่บ้านกิ๊บมีคนเยอะก็เดี๋ยวมีคุณยายมาอุ้มมาเล่น
มีป้าป้ามีน้ามีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมาช่วยกัน อืมดี

เรียกว่าเธอกุ๊บกิ๊บเป็นสาวโซเชียล
เรียกว่าเป็นเจ้าแม่โซเชียลเลยดีกว่า
นี่คาด ว่าจะเลี้ยง ลูกเนี่ยให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยติดตาม อืมอืม
ช่วยกันเลี้ยงในโซเชียลด้วยป่ะ
ไม่จริงๆคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบแชร์
อะไรสนุกสนุกตลกตลกความสุขความสุขลงใน ในไอ จี ค่ะค่ะอืมเออ

กิฟก็ไม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกแล้วจะต้องแบบไม่โชว์อะไรอะไม่ได้
คือไม่ได้โชว์ให้คนอื่น ว่าไม่ ได้สนว่าไม่รู้ทำไมต้อง

ลูกน่ารักฉันจะโชว์อะทำไมอะ
ก็บ้านคนอื่นใครเขาก็อยากเลี้ยงลูกยังไงเขาก็อยากถ่ายยังไงเขาก็ ถ่ายคิดออกปะบ้านกิ๊บ อยาก เลี้ยงยังไงอยากถ่ายยัง ไงก็ ถ่ายมัน ก็ไม่เห็น อะไร เออ ค่ะแต่ แน่นอน แหละกุ๊ บกิ๊บ เรื่องเวลาเออเออเอออ่า ฮะ

ตามมาเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่ คลอดออกมาแล้วพาน้องออกจากบ้านหรือว่าเล่นกับน้องเอา ผ้าห่ ค่ะ อืมอื
เขาก็เลยอยาก ออกความเห็นกัน เราก็ปล่อยให้ออกความเห็น อ๋อค่ะค่ะ
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอันนี้ ถามถามแบบตรงๆนะเอา จริงถามแบบบ้านๆเลย รำคาญไหม รำคาญ ไหมกับกับ กระแสดราม่าเนี่ยทำอะไรกุ๊บกิ๊บ ก็ ผิดไปหมด เอออ๋อ เอออ่าฮะรำคาญใครรำคาญใครเอ้ารำคาญรำคาญก็อย่าลงสิ อะไรนะ รำคาญ เอา จริงป่ะเออ เป็นประเด็นไปหมด เออ
เขาเขาลงเขาก็ไม่รำคาญสิใช่ไหม กุ๊บกิ๊บ เอา จริงป่ะกิ๊บเป็นคนกิ๊บ
เวลาที่เห็นแล้วมันมุกดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะกิ๊บก็ไม่ทำตามอยู่แล้ว
เธอล้ำ มาก เธอล้ำมากแล้ว ถึงขนาดเธอรู้ป่ะเนี่ย ไม่ทำ ตาม อืม
มีคนดราม่าอีกว่าให้นมลูกแล้วทำไมย้อมผม สี แล้วมันเออ ทำ สีผม
มันเคมีมัน ไม่เข้านมเหรอ ลูกดูดหัวนมค่ะ ลูกไม่ได้ดูดหัวค่ะ ก็ลูกดูดหัวนมค่ะ ลูกไม่ได้ดูดหัวค่ะ อะไรนะ
ไรนี่กูต้องไปอ่าน พี่เปิ้ลเข้าใจไหมคะ เออเข้า
ไม่เป็นไร อันนี้มีการปรึกษาพงปรึกษาแพทย์แล้วเนาะคุณกิฟเนาะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรอุ๊ยคุณเดี๋ยวนี้เขามีไลน์ ไอ ดี คุณหมอ
คุยกันได้ตลอดเวลา อ๋อ มีการปรึกษาตลอดเวลา
กุ๊บกิ๊บก็อยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
คือจริงๆคนเป็นแม่จะทำอะไรอะเราต้อง ศึกษาอย่างดีอยู่แล้วว่าดี กับ ลูกเราหรือ เปล่า ค่ะ เออ เออค่ะ
กิฟว่า คือจริงๆอืมก็สนก็เข้าใจนะคนก็เป็นห่วงอะไรอย่าง เงี้ย เออ ค่ะ
กลัวว่าแบบลูกจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตามแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ๋อ
ที่เราต้องระวังต้องดูแล เพราะว่า เพราะว่าเขาเขารับนมแม่ไง บางที มันโอ้เยี่ยมอืม เออเออ
จริงๆไม่ไม่ได้คิดคิดถึงนะคะ แต่อาจจะมีเป็นห่วงบ้างว่าแบบท่านจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคิดถึงคงคงไม่ได้อย่างไงเพราะเราตั้งเราเห็นความตั้งใจของท่านท่านไปมีความสุขทางนั้นเราก็
แล้วก็รู้สึกอนุโมทนาบุญด้วยคือกิ๊บจริงๆกิ๊บเป็นคริสต์นะ
กิฟไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าว่าเขาทำอะไร บ้างอะไรอย่าง เงี้ย เออเออ เออ
แต่เราเห็นความตั้งใจที่เขาแบบเหมือน แบบอยาก ทำให้พ่อแม่หรือว่า อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสุดยอดแล้ว ใช่
เราก็เราก็โอเค เราเป็นสามี ภรรยากันนะถ้าแบบ สามีอยากจะทำอะไรเราต้องสนับสนุนเนาะ แล้วแล้ว
แล้วถ้าเกิดพระบี้ตัดสินใจบวชแล้วไม่สึก
อืมอืม อันนี้สมมุติ
ก็ดีก็ ก็สาธุด้วย แล้วก็เดี๋ยวพาเป่าเปาอาจจะมีน้องเป็นเชื้อชาติหนึ่ง ค่ะ นี่เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นขอถามหน่อย นอกเรื่องว่า โอ้โห เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แพลนที่จะมีน้องอีกคนหรือยังคะ

ก็ชอบเลี้ยงลูกสนุกดีแต่ว่ากิบคิดว่าอีกปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป่าโตขึ้นอีกหน่อย ก่อน

มีไปเลยติดต่อ ติดติดต่อ ไปเลยไม่เอาอะ ดูพี่

เอาอย่าง นี้ เดี๋ยวเข้าประเด็นเลยนะ แบบที่
คือข่าวที่ดราม่าเกี่ยวกับพระ อุ้มลูกสาวค่ะค่ะ อา
เดี๋ยวเรา จะกลับมานะ แล้วให้กุ๊บกิ๊บตอบกันนะฮะ ค่ะ โอเค
คนไทยจะได้ฟังกันทั้งประเทศเลยว่า
กุ๊บกิ๊บคิดกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ

บันเทิงไทยรัฐนะครับ ช่วงนี้สดจริงถึงตัวนะครับ
นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ค่ะ

แล้วก็ลูกสาวที่น่ารักนะครับน้องเป่าเป่านะฮะ
อยู่กับเรานี่เห็นตัวเป็นๆเลยนะฮะ
นี่ ตอนนี้ ดุกดิกดุกดิกเลยน่ารักมาก

โอเคโอเคโอเคโอเคเจ๊เปาบางพลี เจ๊เปา บางพี

เบาบางที เข้าประเด็นเลยแล้ว
ประเด็นเนี่ยดราม่งดราม่าเขาบอกว่าเธอสร้างกระแสอีกแล้ว
คุณสามีเนี่ยบวชเป็นพระอยู่
แต่กุ๊บกิ๊บพาน้องเป่าไปหา
แล้วมันมีภาพออกมาเนี่ยที่พระบี้เนี่ยกอดน้องเป่าอยู่
ยังไงดีกุ๊บกิ๊บดราม่ามากเลยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
คือเอาจริงนะกิ๊บแบบเป็นคริสต์ใช่ไหม
ไม่รู้หรอกว่าอะไรทำได้อะไรสมควรหรือไม่สมควรของศาสนาพุทธนะ
คือกิ๊บก็อยู่กับหลวงพี่ที่เป็นเจ้าอาวาส
อยู่กับพระเต็มไปหมดเลยตรงนั้นวันนั้นน่ะ เออเอ
คือพระก็ไม่ได้เรียกร้องว่าอยากจะอุ้มหรอกแต่ว่าพวกเราก็อยากจะให้ให้ลูกเนี่ยมีมีรูปเก็บไว้
ตอนพระบวชเราก็เลยถามแบบคนไม่รู้คนต่างศาสนานะ
ใช่ ใช่ ว่าแบบ ได้ไหมเหมาะสมหรือเปล่า เพราะตรงนั้น ก็คนอยู่เยอะเต็มไปหมดเลย อ่าฮะ
คนลุมเป่าเปาน่าจะประมาณเกือบร้อยคนได้อยู่ ตรงนั้น ซึ่ง ครับค่ะ
ซึ่งพระก็บอกว่าได้ทำไมจะไม่ได้เลยโยม
แบบเด็กยังเป็นเด็กอยู่เลยยังทารกบริสุทธิ์อุ้มได้ไม่เป็นไร
ก็เลยให้อุ้มถ่ายรูป ซึ่งก็นั่งอุ้มอย่างที่เห็น
อยู่ในอุโบสถใหญ่โตมโหฬารเราก็ เลยรู้สึกว่า เออ
แล้วคนก็บอกว่าทำไมต้องโพสต์รูปเราก็ไม่ได้คิดว่าเราทำผิด
เราก็เลยไม่ ได้คิดว่า ทำไมเราต้องอาย เออ อืม
กับการที่จะไม่ โพสต์ภาพสวยงามแบบนี้ คิดออกใช่ เออ
เราก็รู้สึกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราเนอะ
ค่ะ ใช่เป็นภาพที่น่าเอ็นดู เพราะว่าทุกพระก็บอกว่า
ไม่ผิดไม่เป็นไรเหมาะสมได้เราก็เลยทำถูก ไหมคะ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเค และอย่างใส่วิกอย่างเงี้ยเปาเปาใส่วิก
ก็นาง หัวล้านเรา อยากให้เออเราไม่อยากให้ หัวล้านนั่งอยู่กับกับโยมพ่อใช่ไหมหลวงพ่อใช่ ไหมเราก็เลย ใส่วิกให้นางก่อน ถ่ายโอ้อันนั้นน่ารักมากเออ ค่ะ อืม
และกิ๊บไม่ได้เป็นคนอุ้มส่งไปญาติกิ๊บเป็นผู้ชายเป็นคนอุ้ม
แล้วเราก็ไม่ได้มาเยี่ยมบ่อยคือตอนนั้นพระบวชครบอาทิตย์นึง
บ้านเราเพิ่งไปเยี่ยมกันเพราะว่าพระจะบวชประมาณน่าจะเดือนกว่า
เกือบเกือบเดือน ใช่เราก็เลยพาไปเยี่ยม
ก็แค่นั้น ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ลงถ่ายรูปลงกันธรรมดาปกติเออ
ใช่ก็เลย เป็นประเด็นเลยนะเหมือนเหมือน ที่ครั้งหนึ่งที่พี่เปิ้ลก็เคยมาแล้วอะ อืมใช่ใช่
ก้าตอนนั้นไว้ผมยาว
คนก็บอกไอ้ลูกสาวไปกอดขาพระได้ไง เออ
ซวยเลยวันนั้นโอ้โหอันนั้นโดนกระหน่ำยับเหมือนกันนะฮะ
แต่สุดท้าย เฉลย มาว่าเป็นเป็นเป็น ผู้ชายก็ไม่เป็นไรเออ แต่ว่า เป็นผู้ชาย
แต่นี่ลูกสาว เลย อืม ใช

พระเนี่ยรู้กระแสเรื่องราวดราม่านี้แล้วหรือยังพระว่าไงบ้างคะ คือ
คือจริงคงไม่รู้รายละเอียดมากเพราะเราก็ไม่ได้บอก
แล้วพระก็ไม่ได้ สนใจเราไม่ค่อย ได้คุยกันนะคะ เออค่ะ
ไม่ค่อยได้ไลน์คุยกันอาจจะมีคนที่วัดกิ๊บคิดว่านะ
เพราะกิ๊บมีเพื่อนที่อยู่ที่วัดที่เขาเป็นเหมือนแบบ
คนที่ช่วยดูแลพระหลายๆองค์อะไรอย่างเงี้ย
คงมีบอกแต่ว่าท่านก็ไม่ได้สนใจอะไร
ท่านก็คิดว่าท่านคงศึกษาพระธรรมอยู่
ท่านก็คงไม่ได้สนใจอะไรนะจิ๊บคิด ว่า เ พราะว่า อืม ซึ่ งซึ่งจริงๆแล้ว
อันนี้ก็ไปไปสอบถามมานะ

ในกฎของพระธรรมวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ
เขาก็บัญญัติไว้แล้ว ล่ะว่าจริงๆเราไม่ได้ ค่ะ

แต่ในกรณีที่พระบี้ของเราเป็นพระใหม่อย่างเงี้ยอื
ท่านอาจจะ ศึกษาได้แค่ แปด ข้อ หรือยังไม่ได้รู้ ทั้งหมดหรอกใช่ ป่ะ ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือถือว่าไม่ผิดนะฮะ
อันนี้ต้องอธิบายให้คนไทยบางคนนะฮะอาจจะยังยังไม่เข้าใจ
อันนี้ถือว่าไม่ผิดเรา สามารถ ถ้าพระไม่รู้ เห็น แต่
เราสามารถไปเขาเรียกปรงอาบัติหรือว่าสารภาพ บาปเนี่ย อืม

ด้วยความอยากเผื่อกหนักมากก็ต้องไปเปิดดูพระไตยปิโดป
บ้างไป เปิดดูแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะทำให้คนสนใจศาสนาตัวเอง ค่ะ
บางคนก็ถึงขนาดเข้าวัดไปถามพระมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าดีนะ แต่ก็เคลียร์

เข้าวัดไปถามพระเรื่องนี้ทั้งทั้งที่ทั้งชีวิตไม่เคยเข้าพระเข้าวัดเลย เออ
ใช่บางทีมีนะ มีคนมาคอมเมนต์ในในไอจีอะไร
ว่าแบบ อุตส่าห์เข้าไปวัดเลยนะ เออ
เพื่อไปถามว่าแบบได้หรือ ไม่ได้อะไร เงี้ย อา โอ้ย ตา

อนุโมทนาบุญให้กับชาวเผือกด้วย

ตั้งแต่มีน้องเป่าเป่าเนี่ยเขาบอก
ชีวิตเราดีดีขึ้นมากเลยจริงเปล่า?
ลูกให้โชคอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่ากุ๊บกิ๊บ

แต่ว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มันสมบูรณ์แล้วมันก็เต็มมากกว่า
เพราะว่า ตั้งแต่ มีเป่าเปาอะแบบเรามี hap เรามีความสุขเรา happy มากที่บ้านเรา ถูก ต้องใช่
ทุกคนก็ happy พระก็ happy ทุกคนแบบ happy หมด ใช่
แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเรา
มีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นอะไรอย่างนี้
ซึ่งกิ๊บว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้ว อ่า
ไม่ได้สนเรื่องโชคเพราะว่าชีวิตกิ๊บก็โชคดีมาตลอด

มาเติมเต็มให้ครอบครัวให้ชีวิตคู่มีความสุข

อีกกี่วันศึกฮะอีกกี่วันศึก
น่าจะประมาณต้นพฤศจิกามั้งคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ เลิกศึก นะคะ โอ้ยนาน นี่ ค่ะ
นานค่ะบวชนานไม่ได้บวช

บวชนานเรา ถึงได้ แบบนานๆไปเยี่ยมทีอะไรอย่างเงี้ยอืม อ๋อ
บ้านเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็ไปไป
งั้นไปเยี่ยมอีกทีนึงเนี่ย ไม่ให้อุ้มแล้วนะ
ตอนนี้แสดงว่ารู้ แล้วนะ คงไม่ได้นี่

ร้องไห้ ขอให้น้องเอ้ยอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ หิวนมแล้ว

จะลาแล้ว เดี๋ยวเธอให้สดแน่นอน
โอเค ขอบคุณมากครับ กุ๊บกิ๊บครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอให้มีความสุขทั้งครอบครัวตลอดเวลานะ
พวกเราจะติดตามผลงานของกุ๊บกิ๊บตลอดไปนะฮะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเค
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เคลียร์ชัดมาก
นะพี่เปิ้ลสำหรับกุ๊บกิ๊บและลูกสาวเจ๊เป่าบางพลีเนี่ย
นะฮะ ระหว่าง นี้เดี๋ยวเราก็ จะดูชีวิตของเธอไปด้วยนะฮะเจ๊ เปาน่า รัก
เออ เธอจะให้นมลูกผ่านหน้าจอเราไหมคะ ไม่ไม่อะ
เอาละฮะนั่นก็คือเรื่องราวของบันเทิงไทยรัฐนะครับ
สดจริงถึงตัวนะครับ เราจะมาเจอกันอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เพราะฉะนั้น
หมดแล้วพี่ หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ครับ สวัสดี ค่ะ